หลอนยาบ้ามาแล้วนะวันนี้เรา อ่านบางอย่างหลอนยาบ้าอ่า นึกว่า
นึกว่าไม่มีวันนี้ มีหลอนยาบ้ามาแล้วนะ
อุบลรัชธานีครับ ช่างซ่อมรถถูกเพื่อนบ้านที่เสพยาบ้าจนหลอน
อืมแล้วใช้จอบไปทุบรถอะไรบ้างรถยนต์
รถจักรยานยนต์แล้วไม่ใช่เสียหายแค่สองคัน
เสียหายไปเก้าคันครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านจะมาห้ามจะมาช่วยก็ถูกทำร้ายครับ
โอ้โหตายแล้วคันไหนไม่โดนทุบบ้างดีกว่า
แล้วรถนี่คือรถเขาเอามาซ่อมนะ จอดอยู่เยอะเลยอะ
รถลูกค้าน่ะ ก็นี่คือหวังว่าซ่อมแล้ว
รถจะกลับไปสภาพปกติแล้วก็ใช้งานได้ไม่ได้หวังว่ากลับไปแล้วรถจะเละไง
นี่เห็นใจเจ้าของอู่เลยนะ โอ้คุณผู้ชมครับ ใช่
เหตุการณ์นี้เป็นกล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับ ถอดเสื้อแล้วคลั่ง
ข้างเล่าอะไรนะจอบใช่ไหมน่ะโอ้โหจอบไล่ทุบเละเทะเลยนะครับ
อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะครับทุบไปหลายคันเลย
ชาวบ้านที่เข้าไปห้ามนะครับ โอ้เกือบจะโดนจอบทุบไปด้วย
อู่นี้อยู่ที่หมู่บ้านสวนป่าหมู่สิบเอ็ดตะบนช่องเม็ก
อำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานีครับทำให้รถเสียหายหลายคัน
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปหานายปัญญาวิจิตโกศลนะครับ
อายุสามสิบปีเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า เหตุเกิด สักแปดโมงสี่สิบห้าได้
เมื่อวานนี้คนก่อเหตุคือในสัญญาจิตใจอายุสามสิบเก้า
เป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละถือจอบเข้ามาแล้วคลั่งอะ
คลั่งคลั่งแหละดูออกเอะอะโวยวายปรีก็ไปทุบรถต่าง
ที่จอดอยู่ในอู่นั่นน่ะเก้าคันด้วยกันโอ้โห
แล้วก็ทำร้ายชาวบ้านด้วยนะที่เข้าไปห้ามจนได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อย
ค่ะนะครับ จึงแจ้งตำรวจสพช่องเม็กฮะ
มาจับในสัญญาไปสงบสติอารมณ์ซิโดยยอมรับสารภาพว่าเพิ่งเสพยาบ้ามาสามเม็ด
แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปบ้าง ผลตรวจปัสสาวะไม่โอ้โห
ไม่ต้องไปรอนานครับม่วงฮะก็ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
ส่วนข้อหาที่ทำให้เสียทรัพย์เดี๋ยวต้องรอผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหรู้หรือยัง
เจ้าของรถเอามาซ่อมว่ารถโดนทุบเนี่ยต้องไปแจ้งความก่อนแล้วเดี๋ยวจะแจ้งเขาหาเพิ่ม
นายสัญญานี่ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งนะครับ
ที่ผ่านมาเคยถูกจับมาแล้วสองครั้งจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แหละครับ อืม